คุณปานะครับพูดเรื่องบ้านไม้เก่านะครับ
ผมก็จะพูดเรื่องไม้เก่าต่อเหมือนกันบ้านเก่าแบบนี้แหละครับ
เพราะบอกว่าเป็นบ้านของนายอำเภอนะครับ
บ้านหลังนี้นะครับไม่ได้พักกันนานแล้วนะครับ
ก็เลยมีการประมูลและที่สำคัญที่สุดครับ

พอมอบเท่านั้นแหละครับฝนตกหนักนะครับ
แม่ตะเคียนสำแดงเดชทันทีเลยทีเดียว ครับ
ช่วงสายของเมื่อวานนี้นะครับวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ราชการเหล่ากาชาติพ่อค้าประชาชน

มาร่วมพิธีถวายไม้ตะเคียนแปรรูปเก่าแก่
ปีครับที่รื้อจากบ้านพักในอำเภอท่าใหม่
ถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี
เพื่อนำไปซ่อมบำรุงศาสนสถานวัดวารามต่อไปนะครับ
โดยไม้เก่าเป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดนะครับ
มีทั้งไม้กระดานเสาบ้านฝาผนังประตูหน้าต่าง
ไว้ก็เป็นภาระให้การซ่อมบำรุงของทางราชการ
ซึ่งราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท สูงกว่าราคากลางที่ตั้งไว้
เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีจึงเป็นที่มาของ
การจัดงานพิธีถวายไม้เก่าเมื่อวานนี้ครับ
ตอนตั้งเต็นต์พิธีนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ครับ อ่าฮะ มีการจัดพิธีเท่านั้นแหละครับ
ตอนแรกแดดสว่างจ้านะครับ
พอสวดมนต์ปั๊บฝนตกลงมาทันที
เพราะว่าท่านพงพัฒน์วงตระกูลนะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดธัญบุรีนะครับจุดทูบเทียนเท่านั้นแหละครับ
ท่านรองผู้ว่าท่านนี้บอกว่าโอ้โหฝนมายังไงเนี่ยฮะ

เพื่อประกันละอองฝนให้กับพระที่กำลังสวด
ขณะที่ข้าราชการนะครับก็ยกขานั่งยกขาหนีน้ำท่วมนะครับเห็นไหม
เจิงนองถึงตาตุ่มเลยทีเดียว
ขนาดรองผู้ว่าอะไรก็ยังโดนนะครับ
ทุกคนนะครับบอกว่าระบายน้ำไม่ทันเลยทีเดียว
เปียกปอนก็นั่งจนช่วงเสร็จพิธีแหละครับ ค่ะ
ทุกคนก็มีความสุขที่ได้ไปร่วมงานแล้วก็เป็นเลิกยามงามดี
ที่บอกว่าการถวายไม้ตะเคียนเก่าแบบนี้นะครับ
เป็นประโยชน์เป็นกุศลต่อพุทธศาสนาในครั้งนี้

ตอนแรกก็แดดสว่าง
พอสวดมนต์ปั๊บนี่แหละฮะเป็นเรื่องทันที
ฝนตกลงมาทันทีนะครับ